คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของงานเสวนา
ที่จัดขึ้นโดยสถาบันพรมแดนศึกษาสภาวิทยาศาสตร์แห่งชาติจีน
ร่วมกับสถาบันนานาชาติศึกษาของมหาวิทยาลัยนันยางของประเทศสิงคโปร์
เขามีการเสวนากันก็มีจากหลากหลายประเทศแหละ

มาดูกันหน่อยว่านักกฎหมายของไทยมีข้อเสนอแนะในเรื่องนี้ยังไงบ้าง
นายประสิทธิ์เอกบุตรผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศของไทยบอกว่า
การแสดงความคิดเห็นกรณีการแก้ไขปัญหาทะเลจีนใต้
และความร่วมมือการพัฒนาในทะเลจีนใต้นั้น
หลังสารอนุญาโตตุลาการมีคำพิพากษาตัดสิน
ให้จีนแพ้คดีข้อพิพาททะเลจีนใต้
ฟิลิปปินส์เป็นผู้ยื่นฟ้องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่า
ผลการตัดสินเนี่ยยังไม่มีผลบังคับใช้ทางกฎหมายนะคะ

วิธีที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาก็คือการเจรจาค่ะ
เป็นการเจรจาร่วมกันระหว่างสองประเทศ

ลองไปฟังเสียงนายประสิทธิ์ค่ะ
มันจะต้องแก้ปัญหาโดยสันติวิธีนะครับ

จริงอาเซียนมีผลประโยชน์ร่วมกันนะฮะ
โดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจด้านการค้าด้านความมั่นคง
เพราะว่าถ้ามีความตึงเครียดเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้เนี่ย
ก็ไม่เป็นผลดีกับประเทศไหนเลย
เพราะว่าอย่าลืมว่าการค้าขายเนี่ยต้อง
ส่วนใหญ่เป็นการส่งออกทางเรือนะ
ถ้าหากว่ามีข้อพิพาทในทางทะเลเนี่ย
เรือสินค้าต่างก็จะส่งไปมาค้าขายกันยาก